ขนมไทยประกอบด้วยแป้งน้ำตาลและมะพร้าวเป็นหลัก ต่อมาจึงมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นแต่ขนมดั้งเดิมก็ค่อยๆสูญหายไปเช่นกัน สมัยโบราณนิยมจัดขนมเป็นประเภทเช่นขนมจัดเลี้ยงในพิธีแต่งงานและติดกันเทศเช่นทองหยิบทองหยอด
ฝอยทองเม็ดขนุนขนมชั้นขนมบ้าบินขนมผิงและขนมทองม้วนซึ่งถือเป็นขนมมงคล
ขนมพิเศษสำหรับเลี้ยงพระและเลี้ยงแขกเช่น ขนมสัมปันนี ช่อม่วงและทองเอกซึ่งถือเป็นขนมชั้นดี
ขนมที่มีขายตามท้องตลาดเป็นของทำง่ายมีขายทั่วไป

ขนมเปียกปูนขนมต้มแดงและขนมต้มขาว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน